เอาล่ะอันเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ทะเลาะกันยังไงนะฮะแต่ว่าคู่นี้ทะเลาะกันนั่นแหละ ครับ
แต่ว่าง้อเมียยังไงให้โลกจำ เธออยู่อีกห้องใช่ไหม
เธออีกห้องเธอล็อกประตูฉันใช่ไหมฉันไปทางฝ้าเพดานเลย
ไปโผล่อยู่ตรงนั้น เออนะฮะเอาไปดูเหตุการณ์นี้กันครับ
เปิดประตูหน่อยพี่เฟิร์น เร็ว เร็ว ตลกบ้าเลยเปิดประตูเร็วพี่เฟิร์น เร็วพี่เฟิร์นขาสั่นหมดแล้วนี่เข็ดหมดแล้วนี่
ไม่ฝืน เร็วเปิดประตูเร็ว
ใครสอนให้มาง้อแบบนี้

พี่ผู้หญิงนะ แล้วโผล่มาแบบนี้
ให้เราถ้าไม่นึกว่าเป็นโจรก็นึกว่าเป็นผี
นี่แหละครับสามีเนี่ยลงทุนปีนขึ้นฝ้าเพดานจากห้องน้ำนะ
ทะลุมาห้องนอนเพื่อเปิดฝ้าแง้มมาง้อ ภรรยาแบบนี้
เจอลูกง้อแบบนี้อยู่ครับอยู่เลยทั้งดีใจทั้งขำ
โกรธนิดนิดอ่าภรรยานำคลิปนี้มาโพสต์ลงเฟซบุ๊คครับ
พร้อมกับระบุข้อความว่ามิติใหม่แห่งการง้อเมียครับ
แล้วดูผัวทำงัดฝ้ามาง้อจ้า
ทั้งโกรธทั้งขำหาทำมากผัวตัวดี

ชาวเน็ตมากดไลค์กดแชร์ไปกว่าหมื่นครั้งครับคุณผู้ชมครับ
บางคนแท็กหาคุณพ่อบ้านบอกเธอเธอดูวิธีการง้อเขาเป็นตัวอย่าง
บางคนกลับบอกว่าอย่าหาทำเจอแบบนี้เดี๋ยวที่บุ๊กบอก

นะฮะ เอาอะไรปลาขึ้นไป หรือไม่ก็
เดี๋ยวมีคนอื่นมาเรียนแบบปีนเข้าห้องแบบนี้คุณ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็นทาวน์เฮาส์สมัยเก่าเนี่ยนะ
ไอ้ข้างบนมันโล่งถึงกันนะ นะครับบางคนก็บอกว่าชื่นชมนะ ใช่ใช่
ความพยายามสูงมากง้อเมียแบบนี้แหละให้โลกจำ
แต่บางคนที่เขาขำเพราะว่าตัวสามีคนนี้ลงมาไม่ได้ไง

ขึ้นได้ลงไม่ได้ ต้องไปลงต้องไปลงทางเดิมตรงห้องน้ำ
แล้วก็ให้เมียเปิดประตูอยู่ดี ครับ อาจจะเดือดร้อนกู้ภัยนะฮะ